คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมดูภาพเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
รถบรรทุกที่เขาบรรทุกมันสำปะหลังมานะคะ
ขับไปบนถนนจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอเหล่าขวัญ

มันมืดแล้วอะค่ะขับขับไปกลางถนนคุณผู้ชมดูนะ
เอ้า มีผู้ชายคนนึงมายืนอยู่กลางถนนและในมือของผู้ชายคนนี้ มีปืน

ใช่พี่อุ๋ยแล้วมาบอกให้รถบรรทุกคันนี้หยุด
มาบอกให้คนขับรถบรรทุกคันนี้ลงมาจากรถ

นี่เดินมานี่ดีนะไฟเขาสาดไปเห็นถ้าไม่เห็นชนเขาทำยังไง
ใช่ค่ะคือมันมืดมากแล้วรถบรรทุกคันนี้เขาบรรทุกมันสัมปะหลังมา
จะไปส่งขายที่ลานมันอะครับ
แล้วโผล่มาแบบนี้ได้ยังไงเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มสามสิบเอ็ดมีนาคม
เมื่อวานนี้เจ้าของรถบรรทุกเขาก็พาคนขับรถบรรทุกที่ประสบเหตุการณ์เนี้ย

แล้วก็เอาคลิปภาพนี้ค่ะไปแจ้งความที่สภ.ด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี

คนขับรถบรรทุกชื่อว่านายมนตรีศรีจันทร์อายุยี่สิบเจ็ด
บอกว่าวันเกิดเหตุขับรถไปที่ลานมันสัมปะหลัง
แล้วก็คือเขาบอกว่าจะเอาไปส่งที่ลานมันอีกแห่งหนึ่ง
รับมาจากลานมันที่ด่านช้างสุพรรณบุรี

จะเอาไปส่งที่ลานมันในอำเภอเหล่าขวัญกาญจนบุรี

แล้วผู้ชายคนนี้โหกเวกโวยวายด้วยนะ

แต่ว่าคนขับรถบรรทุกบอกว่านอกจากจะมายืนกลางถนนแล้วก็ในมือถือปืน
กเวกโวยวายอะไรก็ไม่รู้แล้วเล็งปืนใส่คนขับรถบรรทุกด้วย
หาว่ารถเสียงดัง
รถเสียงดัง เออบอกเสียงดัง
เบียดเบียนทำไมมาเบียดเบียนกูทำไมอะไรแบบนี้

เบียดเบียนกูทำไมกูไม่ได้เบียดเบียนมึงสักหน่อย
คนขับรถบรรทุกงงเลยค่ะว่าเอ๊ะสิ่งที่ผู้ชายถือปืนคนนี้พูดมันหมายความว่ายังไง
เขาไม่กล้าลงจากรถนะคะก็กลัวอันตรายนะคะ
ชายคนถือปืนพยายามจะเดินอ้อมไปหลังรถ
คนขับรถบรรทุกเลยเร่งเครื่องหนีไปเลย
กลัวว่าถ้ายังอยู่ยังจอดอยู่มันอาจจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นได้
คนขับรถบรรทุกยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้มาก่อน
แล้วก็ไม่รู้จักกันด้วยนะคะ ผมตักมันเสร็จแล้วผมกำลังจะ
มันไปลงครับ เอาไปลงน่องฝ้ายครับ กกเชียงครับบ้านกกเชียง ครับแล้วก็ออกมา ก็มาเจอ ลงที่ไหน ตักมันจากที่ไหน อะไร คนนั้นนะครับเขา ขวางหน้ารถครับแล้วก็ปืนมาคู่ ปืนมาชี้หน้าผมครับ ใช่ครับ ตามในคลิปครับ เขาพูดเหมือนทำนองใจแบบผมลงจากรถไปอะไรเงี้ยครับ ยกปืนขู่เราเลยนะ

ผมจับใจความได้ประมาณนี้แต่ผมไม่ได้เปิดกระจกลงไปครับ แล้วเขาพูดอะไรอีกที่เราจับใจความได้ที่เขาพูดเสียงดังๆแล้วเราได้ยิน เขาบอกว่าอะไร กูไม่เคยไปเบียดเบียนมึงเลยพวกมึงมาเบียดเบียนกูทำไมอะไรเงี้ยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเขาไม่ครับเขาเมาครับ น่าจะเมาเยอะครับ
ไม่แน่ใจเนอะว่าเขาเมาหรือเปล่าคนขับรถบรรทุกบอกว่าผู้ชายถือปืนกลางถนนเหมือนเมาเลยอะ

ทางด้านของเจ้าของรถบรรทุกค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่าคุณกุ๊กก็แล้วกันนะคะอายุสามสิบ
คุณกุ๊กบอกว่ารู้จักผู้ชายคนนี้

เจ้าของรถบรรทุกบอกว่ารู้จักผู้ชายถือปืนคนนี้แต่ไม่สนิท เป็นเท่าแก่ลานรับซื้อมันสำปะหลังเหมือนกัน

แต่ไม่ได้ทะเลาะกันนะไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเป็นเรื่องการรับซื้อมันสัมปะหลังอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าในพื้นที่จะมีธุรกิจรับซื้อมันสัมปะหลังหลายเจ้าอะค่ะที่ผ่านมาเธอก็รับซื้อจากลานมันที่เป็นลูกค้าประจำกันอยู่
ก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายนึงเขาไม่พอใจหรืออะไรไหมแต่ก็อย่ามาทำพฤติกรรมแบบนี้สิ
มันอันตรายมันน่ากลัวตอนนี้ลูกน้องที่ขับรถบรรทุกเขากลัวมากเลยนะเขากลัวจะไม่ปลอดภัย
นี่ยังดีนะเขามองเห็นทันเบรกทันนะคะ ไม่อย่างนั้นพุ่งชนขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใช่ครับ
รู้จักห่างๆค่ะแต่ว่า ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งรู้จักทางข้างข้างภรรยาเขา
ก็คือทางผู้ใหญ่เนี่ยทางภรรยาเขาเนี่ยค่ะคือทางเราเนี่ยรู้จักกันพ่อแม่ก็รู้จักกัน
คือมีอะไรก็คุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมองยังไงดีคะน่าจะเป็นขัดแย้งทางธุรกิจหรือเปล่า
ก็ บอกไม่ได้ก็ไม่มั่นใจค่ะว่าเขาคิดยังไงเพราะว่าลานมันที่ว่ารับซื้อหรือทำอาชีพเดียวกันในบริ
ในบริเวณนั้นนะคะคือ ประมาณสี่ห้าล้านได้คือทุกคนก็ทำมาหากินปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่าเรื่องที่ว่าเขา จะมาปมธุรกิจหรือว่าเขามีอะไรในใจอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่มั่นใจ
นี่ตำรวจก็เลยรู้ตัวแล้วนะคะว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เป็นใครก็เนี่ยเท่าแก่ลานมันเลยนะ
ลานรับซื้อมันสัมปะหลังเตรียมออกหมายเรียกมารับทราบข้อกล่าวหานะคะ
แล้วก็จะดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ